ดูงูอีกที่หนึ่งนะคะเป็นงูเหลือม
บุกเข้ามาในโรงเก็บของค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเจ้าหน้าที่ทางบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลโพกลางเขาบอกว่า
มีชาวบ้านแจ้งเหตุมาว่างูเนี่ยเลื้อยเข้าไปหลบในโรงเก็บของ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปเลยค่ะพร้อมกับอุปกรณ์
พอถึงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็เดินค่ะเดินเข้าไปตามหามันว่ามันอยู่ไหน

มันคืองูเหลือมตัวใหญ่ความยาวสักสี่เมตรได้
นี่ดูเขาล็อกคอมันมาแล้วส่วนหางเนี่ยจับหางมันมาด้วย
ตัวใหญ่ตั้งแต่หัวจะหลดหางคุณคิดดู

โอ้เนี่ยค่ะมันเข้ามา

ออกมาเดินแบบเฉียดดูไม่กลัวอะไรเลย

มันก็คงตกใจเหมือนกันน่ะ
นะแต่สุดท้ายน้องตกใจแล้วก็ทำใจเย็นเข้าไว้
ใส่กระสอบแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ

แต่ดูอย่างนี้ให้ท้ายก็สี่เมตรอยู่นะ

แล้วเจ้างูตัวนี้มันน่าจะจบช่างมาแล้วมั้ง

ก็แอบหนีเข้าไปในห้องเก็บของก็คงจะไปดูอุปกรณ์การชั่ง
งั้นช่างมันเถอะค่ะคุณชนะ ครับ